สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สดค่ะ ใหม่ สวัสดีครูอ้วนก่อนให้เยอะ สวัสดีค่ะคุณค่ะ

เคยเจอเคยเจอครูอ้วนอยู่ค่ะสลับวนเวียนกันมาเนาะ
มันเป็นไงบ้าง แถวบ้านฝุ่นเยอะไหมสบายดี ค่ะ
ฝุ่นเยอะค่ะจนกระทั่งต้องขอต่อว่าว่าไม่สามารถออกกำลังกายตอนเช้าได้โดยเด็ดขาด
ซึ่งวันนี้ปรากฏว่าไทยรัฐเขาเอาข้อความมาน่าสนใจพอสมควรนะฮะ ว่าเอเชียตอนนี้ทวีปของเราเนี่ย เอเชียเนี่ย ไม่มีพื้นที่ไหน ที่อากาศบริสุทธิ์เลย ค่ะ ค่ะ
อืมฝุ่นค่อนข้างครอบคลุมกัน
เรื่องของโรงงานเป็นเรื่องของอากาศอย่างเดียวหรือว่ายังไงคะ
เขามีการสรุปมาว่าเฮ้ยเป็นภัยที่แบบว่าเราคิดไม่ถึงเรามองข้าม
แต่แปลกตรงที่ว่ามีคนให้ความสนใจเกี่ยวกับฝุ่นเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุด
คือคนมองข้ามหมดเลยครูอ้วน คือมันน่าสนใจมากนะฮะวันนี้ถ้าสมมุติว่า
วันนี้มันถึงเวลาที่เราจะต้องตื่นตัวกันได้หรือยังสำหรับเกี่ยวกับฝุ่นทั้งหมดเนี่ย
วันนี้ไทยรัฐเขาลงมาเนี่ยว่า ผลวิจัยเนี่ยทวีปเอเชียของเราเนี่ย
คุณภาพอากาศเลวร้ายที่สุดในโลก
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่แปลกที่เมื่อก่อนเรางงว่าเฮ้ยเราไปไหน
ทำไมเราไปงานศพสิบงานมะเร็งแปดงาน
แทรกซึมเข้าเลือดร้อยวันนี้คุณหมอหลายคนก็ออกมาพูด
แต่มันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้
การเผาป่าหรืออะไรอย่างนี้เรารู้ว่ามันเกิดจากอย่างนั้น

จริงๆถ้าถ้ามนุษย์เป็นคนที่สร้างขึ้นมนุษย์ต้องเป็นคนแก้นะ
ก็วันนี้เราบอกไม่ต้องไปโทษใครมันไม่ได้ความผิดใครเลย
มันเป็นความผิดของพวกเราเราขับรถหรือเปล่าล่ะ จริง

เราทิ้งขยะหรือเปล่าล่ะทิ้งขยะก็ต้องไปเผาอยู่ดี

เพราะพวกเรามนุษย์เราทุกคนเราเกิดเป็นมนุษย์

ค่ะก็จริงต้องบอกว่าอย่างกรุงเทพมหานครเองสำหรับช่วงเช้าวันนี้เนี่ย
ค่าก็ค่อนข้างสูงมากถ้าเกิดออกไปข้างนอกเรามองไปในลักษณะมันจะดูคล้ายๆกับหมอก

ร้อยหกสิบกว่าใน พื้นที่ของ กรุงเทพมหานคร เขาก็เรียงลำดับสียังไงอะคะ
คือถ้าม่วงเลยนี่คือมีผลต่อ สุขภาพ แล้วก็คือมีส้มมีแดงม่วงผลต่อสุขภาพ
เอาง่ายถ้าสมมุติคุณคิดไม่ออกบอกไม่ถูก เราหายใจยากขึ้นไหมล่ะ
จริงก็เมื่อกี้ถึงบอกไงว่า ตอนเช้านี่แย่เลยมันหายใจเหมือน
ทุกวันเป็นครูสอนร้องเพลงอะจะต้องโอ้โอ้ มันไม่ได้โอ้ไม่ได้แล้ว ต้องใช้เสียง คุณคะเด็กๆที่มานะ
พอเปิดโรงเรียนแล้วปั๊บเนี่ยนะภายในไม่เกินเจ็ดวันป่วยทุกคน
แล้วพอเวลาป่วยแล้วเนี่ยป่วยค่อนข้างจะหนักมากขึ้น
ถ้าไม่รีบดูแลตั้งแต่ต้นเลยนะ คุณต้องระวังตัวเบบีมากๆเลยนะ
เด็กเด็กเล็กเลย ค่ะ อันตราย มากถูกใช่ และ คนแก่
ไม่แต่เรายังไม่แก่ค่ะ สักแปดสิบกว่าแล้วเราค่อยคิดเนาะ
ยังอยู่ถึงนะ ถึงถึงถึงก็ต้องก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นแบบมากๆจริงๆ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอย่างที่บอกไปเยอะใช่ไหมคะ
ทางเหนือไม่ต้องพูดถึงเยอะมาแบบต่อเนื่องพูดทุกวัน พูดทุกวันมาแบบต่อเนื่องจริงๆอะค่ะอืม
รายงานจากเชียงใหม่นะคะบอกว่าสภาพตัวเมืองเชียงใหม่ตลอดช่วงเช้าเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วย
ฝุ่นควันเรียกว่าหนาทึบมากมองไปนี่คือแบบมองไม่เห็นอะไรเลยทึบเลยทีเดียว
พร้อมกับมีผลตรวจวัดคุณภาพอากาศค่ะที่เกินค่ามาตรฐานที่เรียกว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพเนี่ย
ต่อเนื่องในตำบลช้างเผือกศรีภูมิตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อำเภอแม่แจ่มอำเภอเชียงดาวแล้วก็อำเภอฮอดตำบลหางดง หลายพื้นที่เห็นไหมคะอย่างที่บอกไปอืม
ซึ่งหัวหน้ากลุ่มงานอาชีวเวชกรรมโรงพยาบาลนครพิงเขามีการเปิดเผยค่ะ
บอกว่าสถานการณ์ฝุ่นควันแล้วก็ค่ามลพิษทางอากาศของเชียงใหม่
เบื้องต้นเนี่ยยังไม่พบจำนวนผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบเพิ่มขึ้นเป็นกลุ่มก้อน
หรือว่ามันผิดสังเกตไปนะคะจึงอยากจะแนะนำประชาชนเนี่ยตอนนี้ก็คือ
ต้องป้องกันตัวเองอย่างเต็มรูปแบบจริงๆอะค่ะคือบางทีอะโอเคอากาศมันเป็นแบบนี้เราจะทำยังไงได้
หน่วยงานภาครัฐอาจจะต้องเข้ามาช่วยตัวเราเองเราก็ต้อง ดูแลตัว เราเองเราก็ต้องช่วยตัวเรา เอง
ทำความสะอาดฝุ่นละอองในบ้านถ้าเกิดคุณมีเครื่องกองอากาศ

เปิดเข้าไปนี่โอ้โหค่าขึ้นไปแบบสี่สิบห้าสิบหกสิบบางพื้นที่อย่างนี้
ดังนั้นเนี่ยรู้ได้เลยว่าแม้กระทั่งเราปิดบ้านสนิทอะ

ดังนั้นตอนนี้อาจจะต้องแบบหมั่นทำความสะอาดในตัวบ้านด้วย
หรือถ้าพอจะทำได้นะคะ
เครื่องฟอกอากาศก็อาจจะช่วยได้หน่อยในช่วงนี้

บึงกาฬ บึงกาฬที่พี่บอกว่าอากาศดีนักดีหนาว
วันนี้โอ้โหน้องเลิกคิดเลย

ก็คือขุ่นมัวไปด้วยหมอกควันเลยทีเดียว

โดยเฉพาะบริเวณกลางแม่น้ำโขง

ผู้ประกอบการเรือขนส่งสินค้าระหว่างเมืองบึงกาล

แล้วก็เรือรับส่งผู้โดยสารนะคะ

เพราะว่าเวลาเราเดินเรือเนี่ยบางที
ทัศนวิสัยมันมองได้ไม่ดีเหมือนปกติ
มันเห็นสั้นลงค่ะมองไกลไม่ได้

สาธารณสุขต้องออกมาบอกเลยว่ามันไม่ค่อยดีจริง
น้องเมื่อก่อนบึงกาลหนองคายเนี่ยเขาถือจังหวัดที่ดี
สมัยเราโตกันมาเนี่ย เขาบอกว่า อืม
อากาศดีที่สุดของประเทศไทยอยู่ที่หนองคาย ค่ะ
ปรากฏวันนี้มันไม่ใช่แล้วนะคุณดูบึงการสิ
คือของบึงการต้องบอกว่ามันเกินค่ามาตรฐานมา
ก็คือตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ค่าส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ที่เหลือง

ถ้าขยับขึ้นไปเป็นสีส้มนี่คือเริ่มมีผลต่อสุขภาพแล้ว

เหลืองส้มเหลืองส้มเหลืองส้มสลับกันไปมาแบบนี้

ก็จะมีสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาว

และที่สำคัญคือฝนมันไม่ตก

อากาศแห้งฝุ่นก็ตามมา

วันนี้มันน่าวันนี้อ่านไทยรัฐมาก่อนออกมาเนี่ย

เป็นวันที่ฝุ่นเยอะหมดเลย

มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าในจำนวนหนึ่งปีเนี่ย
เอเชียใต้เอเชียตะวันออกเนี่ย

เฉพาะเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเนี่ย
เกินค่ามาตรฐานความปลอดภัย

ยิ่งหายใจเยอะมันยิ่งเกินค่ามาตรฐานความปลอดภัยอะ

มีเพียงเท่าไหร่รู้ไหม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่สนใจ ว่า ที่สนใจ
ตอนนี้มันมันเกิดขึ้นแสดงว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์

หายใจอากาศเข้าไปคุณภาพที่ได้รับ

คนเราต้องใช้วิธีการหายใจอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นวันนี้เราอาจจะอ่าน
ไหมเบื่อเหมือนกับเมื่อก่อน พูดทุกวันจริงอันนี้
เราเบื่อไหมเราฟังข่าวพวกนี้เราเบื่อเนอะ จริง

หยุดเผา แล้วเขา จะทำมาหาเราต้องเริ่ม กระตุ้น

มันอยู่ที่ตัวเราลงมือเนี่ยแหละ
ตอนนี้ถ้าสังเกตตัวเองก็จะรู้สึกแบบเจ็บคอ

หายใจดูติดขัดดูเหมือนจะเป็นหวัด

แต่ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้เพราะหนึ่งปีเนี่ย

ต้องดูแลนะคะ ไม่มีใครมาดูแลเราเนาะ
หรือจะบอกว่ารอให้ทางด้านใครมาช่วย

มันยังไม่ได้เป็นประเด็นใน ประเด็นของโลกเลย

ใครเปิดเจอโลกร้อนปุ๊บเปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่อง
ไม่อยากสนใจ วันนี้ ใช่ แต่ตอนนี้เป็นการ
รณรงค์ทั่วโลกเลยนะคะเขาออกมาแบบ
ชัดเจนมากเรื่องของโรคร้อนเพราะว่า

อากาศไม่ดีเอออย่างฝุ่นก็ตามมา

เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่เราทำเนี่ยแหละฮะ

อัปเดตกันสักนิดนึงว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคุณบิ๊กคุณ
มาเก้าแปดแปดแปดเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่ต่างประเทศอยู่นะฮะ

วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
พลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชาเนี่ยนะฮะ
เปิดเผยว่าบิ๊กบิ๊กเนี่ยก็เป็นพี่น้องในตระกูลสี่บ่อใบไม้
ถูกต้องไหมฮะหรือนายกิตติพงศ์ขจรบุญถาวรเนี่ย
ต้องใช้คำว่าเขาเป็นผู้ต้องหาในคดีมาเก้าแปดแปดแปด ค่ะ
ตอนนี้ตัวเขาเองพยายามติดต่อขอมอบตัวแล้ว
โดยยื่นเงื่อนไขต้องได้รับการประกันตัว
คือหมายถึงว่าเอาละเขามามอบตัวนะ
แต่สัญญากับเขาก่อนว่าต้องให้เขาประกันตัวนะ

ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยมันมีเงื่อนไขนี้ด้วยเหรอ
นั่น น่ะสิ นั่นน่ะสิเราจะสร้างเงื่อนไขกันได้
กฎหมายมีอยู่แต่คุณสร้างเงื่อนไขมาแบบ

อย่างนี้ทุกคนก็สามารถขอประกันตัวได้หมดเลย อ่า

ตำรวจไม่สามารถรับเงื่อนไขนี้ได้

เจ้าตัวก็ยังหลบหนีอยู่ต่างประเทศ

ตำรวจบอกงง คงให้ไม่ได้
ซึ่งตำรวจก็พูดมาตรงว่าเขาให้ไม่ได้
ส่วนผู้ต้องหาคนอื่นในคดีเนี่ย

เหมือนที่มีการนำเสนอข่าวออกไปเนี่ย
แต่คาดว่าได้ตัวผู้ต้องหาบางส่วนเร็วนี้แล้วล่ะ

พบว่ามีผู้ต้องหาสองคนเนี่ย

ไปตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว
ตั้งแต่มีกรณีข่าวเริ่มขึ้นมาตั้งแต่ต้นเลยล่ะ

ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน

พนักงานสอบสวนก็ได้เรียก
พยานมาสอบปากคำเพิ่มเติมเนี่ย
ฉะนั้นเนี่ยในอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าเนี่ย

ดูคดีพวกนี้เขาจะดูเส้นทางการเงิน เส้นทางการเงิน ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่มีข้อมูลว่านางสาวอิสราทองบริสุทธิ์เนี่ย
ก็คือดิวใช่ไหม ที่ตำรวจเดินทางไปขอข้อมูลเพิ่มเติมที่ไต้หวันนะ ดิวค่ะ
ค่ะ จะกลับ มา เดี๋ยวดิว จะเดินทาง กลับมาประเทศไทยเนี่ย
สิบหกมีนาคม ดิวจะกลับมา ตกลงยืนยันแล้ว อืม
เรื่องต้นตำรวจเขาบอกว่าตอนนั้นก็มีกระแสข่าวว่าจะกลับจะกลับมา
แต่ตำรวจเบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีการแจ้งเปลี่ยนแปลงกำหนดการเดินทางนะ
ก็น่าจะเดินทางกลับมานั่นแหละ นะ คาดว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามกำหนดการเดิม
ที่ดิวเคยพูดเอาไว้ว่าจะกลับมาปุ๊บก่อนจะไปแจ้งความเรื่องทำร้ายร่างกาย
ใช่ นะครับ อันนี้ก็ เป็นเป็นข่าวของมาเก๊าแปดแปดแปด เป็นการอัปเดตกัน
แต่มาเก้าแปดแปดแปดเงียบไปเลยเนาะเพราะว่ามันมีอะไรที่ใหญ่กว่ามาเก้าแปดแปดแปดเยอะเลยอะ
ข่าวมีทุกวันแต่เราก็ต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่ามันยังไม่จบไงอันเนี้ยเนาะ นะฮะ
ไปเคารพธงชาติกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
ระหว่างที่เมื่อกี้เราพักเบรกเราก็ดูทางออนไลน์
ทุกบ้านมีคนป่วยอืม

บางทีมันรู้สึกว่ามันเจ็บคอระคายคอ
แล้วก็คนเราส่วนใหญ่จะมีแบบโรคภูมิแพ้
เขาบอกโอเคละพวกเราเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบ

เรื่องของกฎหมายในบ้านเมืองมันต้องเข้มงวดและชัดเจน
คือผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็ต้องมีส่วนในการแบบว่า

ส่วนเราเป็นประชาชนก็เป็นผู้ปฏิบัติตาม

ถ้าใครที่แบบว่ามันมีการทำผิดอะไรก็ต้องมีกฎหมาย
ที่แบบออกมาลงโทษแบบเหมาะสม
ไม่ใช่แบบปล่อยกันไปเรื่อยแบบนี้มันก็แก้ไม่ได้
แล้วแก้ไม่ได้กลายเป็นสุดท้ายเราต้องมารับผิดชอบเหรอ
ก็อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียวต้องช่วยกัน

เชื่อไหมแบบว่าทุกทีอะครูอ้วนลองไปดูเนี่ย

โอ้ยขายของไม่ดีขายของไม่ดีขายของไม่ได้
ล่าสุดที่ฝนตกอะเดินไปซื้อข้าวเหนียวมูลที่จะกินกับมะม่วง

โอ้ขอบคุณฝุ่นมากเลยขอบคุณฝน

เขาบอกว่าเขาไม่ไหวมาหลายวันแล้ว

ดีเท่าไหร่ก็ต้องเอาเงินไปรักษาตัวเอง
อื ม ใช่ อ่า ใช่
แล้วการรักษาเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ถูกๆเหมือนกันนะ

มาง่ายนะเขาบอกล้างจมูกซะหน่อย

มันจำเป็นนะฮะที่เอาแบบว่าเหมือนสลิง

เราฉี่ตอนแรกตัวเองไม่คิดว่าไร้สาระ
เขาบอกมันล้างสักนิดนึงมันไม่ได้แพงมาก
แล้วคุณคุณเคยสังเกตหรือเปล่าสำหรับการล้างจมูก
น้ำที่มันผ่านออกมาเนี่ยมันสีมันเปลี่ยนจ
จริงคุณลองตอนนี้ตามร้านขายยาเนี่ยมีอยู่แล้ว
สำหรับการล้างจมูกโอเคละคุณล้างซะหน่อย
สองอันนี้อาจจะสิ้นเปลืองแต่ก็จำเป็นนะ
เครื่องฟอกอากาศอะอืม

ถามตัวเองที่เปลี่ยนไส้กรองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
อย่าลืมนะว่ามันดูดเชื้อโรคมันดูดทุกอย่างเข้าไปหมดนะ
คุณเปลี่ยนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ อืม
มันก็จะมีไส้กรองหลายแบบนะที่ต้องซื้อแล้วเปลี่ยนใหม่
กับในชนิดที่เป็นไส้กรองแล้วเราเอามาล้าง
แล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ได้ แล้วมันจะมีอายุการใช้งานที่นานกว่าดี
หรือพูดถึงเรื่องของการล้างจมูกต้องระมัดระวังนะ
มีข่าวล่าสุดได้ยินไหมคะ ที่บอกว่าเอาน้ำเปล่าๆเนี่ย
จากประปาอย่างเงี้ยแล้วก็ไปล้าง
มันอาจที่จะเกิดอันตรายได้เพราะมันมีเชื้ออะไรต่างๆอยู่ในน้ำนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องใช้น้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือสไลน์
ที่เราจะซื้อได้จากร้าน ขายยา ทั่วไปร้านขายยาเลย
ต้องเป็นน้ำน้ำเกลือเอามาล้างเท่านั้น
ดูสิกลายเป็นรายการสุขภาพดีวันนี้
แต่ก็ขอนิดนึงเนาะจะได้ตื่นตัวกับรายการเรา
เหมือนสุขภาพดีวันนี้ที่เมื่อก่อนเราเจอปุ๊บจะต้องเปลี่ยนช่อง

มันไม่ใช่ใกล้ค่ะมันเข้าไปอยู่ในตัวเราแล้ว

ขอเสริมเลยเพราะตัวเองเนี่ยอยู่กับผู้ปกครอง

จะมีอาการในการภูมิแพ้

พอมาเจอในเรื่องของเอ่อ
พี เอ็ม อากาศที่มันออก

แล้วก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นแพ้อากาศธรรมดา

ไม่ได้เลยนะคะไม่ได้จริง

ไม่อย่างนั้นแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ต่อไป

โอเคสักนิดหนึ่งเดี๋ยวจะกลายเป็นรายการสุขศึกษาเกิน

ที่บอกโอ้โห โอ้โหโหดเยี่ยมจริง
ผัวด้วยนะเป็นผัวเมียกัน ค่ะ

ใช้มีดดาบนะคะไม่ใช่มีดเฉยตอนแรกเราโอ้โห

เป็นมีดเหมือนแบบมีดทำครัวปรากฏไม่ใช่นะ

แขนอย่างนี้ค่ะช่วงแขนกันเลยทีเดียว

คือคุณหมอนอายุสี่สิบห้าปีจนเสียชีวิต
บริเวณหน้าโรงบำบัดน้ำเสียภายในซอย เก้า เอเนี่ยค่ะ นิคมอุตสาหกรรมบางปูแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการล่าสุดพลตำรวจตรีพันลบ โอ้นั่นไง ดาบ ยาวเลยอะดูดิมีดอย่างเงี้ย อ้วน
จังหวัดสมุทรปราการเองก็พร้อมกับ

อายุสี่สิบสองปีไปทำแผนประกอบ
คำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
โดยก็มีกำลังตำรวจมาดูแลความเรียบร้อย

การทำแผนเริ่มจากตัวผู้ต้องหา

บริเวณจุดเกิดเหตุพร้อมกับผู้เสียชีวิต
ซึ่งระหว่างทางเนี่ยผู้ต้องหาเขาอ้างว่านะคะเกิดมีปากเสียงกัน
แล้วผู้ต้องหาเนี่ยลงมาขอน้ำกับพลเมืองดี
จากนั้น ผู้เสียชีวิตเขาใช้จังหวะนั้นนะคะวิ่งหนีลงมาจากรถ
ที่ผู้ต้องหาเองจะวิ่งตามลงไป
โดยขณะนั้นผู้เสียชีวิตวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดี
บริเวณรถสองแถวเนี่ยค่ะตามภาพนะคะ

ก็เลยวิ่งเอาน้ำมันมาราดผู้เสียชีวิตและพลเมืองดี
ก่อนจะใช้ไฟจุดเผาเลย
หลังจากนั้นผู้ต้องหาก็วิ่งกลับไปเอามีดดาบ
เพื่อที่จะตามไปกระหน่ำแทงผู้เสียชีวิตบริเวณคูน้ำอีกค่ะ
ส่วนอีกสองจุดก็คือที่ไปก็คือบริเวณหอพัก
อันนี้ก็จะอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักสามกิโลเมตร
และจุดที่ไปจอดรถตอนแรกบริเวณหน้าสนามกอล์ฟ
ซึ่งจุดนี้ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตร
พนักงานสอบสวนไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ

ผู้ต้องหาเปิดเผยสั้นบอกว่า
เมื่อวานครอบครัวของภรรยาไม่ให้อภัย

อยากจะตายตามตกเมียไป

กับอดีตแฟนก่อนหน้านี้

เอาน้ำมันเนี่ยไปเผาเขา

ไม่ใช่คุณหมอที่เสียชีวิตนะคะกับอดีตก็ คือคน คนรัก เก่าอ่านั่นแหละค่ะลองไปฟัง อดีต อดีตแฟน

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเครียดไหมครับค่อยให้สัมภาษณ์คิดถึงแฟนไหมครับ นะ เขาเพิ่งจะอยู่กับแฟนแต่คุณก็ไม่ควรจะทำร้ายเขาอย่างนั้น ซึ่ง เขาหนีออกไปแล้วนึกออกปะล่ะคนแล้วต่อหน้าต่อตาคนด้วยนะกลางวันแสกๆ เออเนี่ยอะ ค่ะ อืมเนี่ยค่ะ
ทางภูมิกับสพบังปลูเขาบอกว่าหลังจากมีการสอบประคำตัวผู้ต้องหาเนี่ย
ผู้ต้องหามีอาการเครียดนะคะแล้วก็บ่นบอกว่าอยากจะฆ่าตัวตายก็เลย

ที่ดูแลหน้าห้องขังเนี่ยบอกว่าช่วยดูแล
ณีนี้พิเศษหน่อยให้แยกขังเดี่ยว เนื่องจากว่ามีกล้องวงจรปิด แล้วก็ตำรวจเนี่ยสามารถที่จะดูแลได้ตลอดนะคะ โดยผู้ต้องหายัง

ก็เต็มใจที่จะมาชี้จุดประกอบคำให้การด้วย ลักษณะนะตอนนี้จากการตรวจสอบผู้ต้องหาเองเขาก็มีอาการบาด
ซึ่งมันเป็นแกลลอนนะคะมันก็ไม่ได้น้อยอะเขาบอกว่าเขาจะเอาไปเติมมอเตอร์ไซค์ ซึ่งถ้าเติมมอเตอร์ไซค์มันก็คงไม่ได้แบบใช้อะไรกันเยอะอย่างนั้นหรือเปล่าอะค่ะ เนี่ย อืมอืม ใจร้ายเกิน อืม แล้วทำแล้วทำอีกด้วยนะ
คือเคยทำมาก่อนหน้านี้เขาไปดูประวัติไงว่าประวัติปุ๊บก่อนหน้านี้เนี่ย
ปีห้าเจ็ดใช่ไหมน้อง เคยก่อเหตุอย่างนี้มาแล้วใช่ค่ะ
ก็ไม่จำนะ ตอนนั้นก็เกี่ยวกับเรื่องของความรักเหมือนกัน
แล้วก็จะเอามีดมาแบบแทงท้องตัวเองจะแบบประชดเรื่องเกี่ยวกับความรักอะไรแบบอย่างนี้ค่ะ
สังคมนี้อยู่ยากแล้วก็น่ากลัวขึ้นทุกวันเลยอะ จริง จริง จริง
ต้องระมัดระวังนะคะในการที่เราจะมีความรักนะ
เราต้องรู้ได้เลยนะ ไม่รู้เขารู้เรานะ
อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้เลย รักให้ถูกไม่ใช่รักแบบผิดๆ
ถ้าพูดว่ารักแล้วคุณ ฆ่าเขาแบบเนี้ย มันรักเหรอถา มจริงๆใช่ ไหมเออ อ่า ไม่ได้ ไม่ได้ อ่า
เดี๋ยวจะไม่เล่าข่าวพระเดี๋ยวจะไม่ครบรายการ
มีทุกวันจริงตอนนี้ ฮะก็ผ่านวันมาฆบูชามาแล้ว
ไม่เล่าเดี๋ยวจะ โอ้สาธุไม่ไหวฮะ อะ สาธุกัน หน่อยค่ะ เอ็ม วีพีมาก
คือผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดดังด้วยนะอยู่นี่แถวย่านประชานิเวศสามนี่
โรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยแถวย่านที่มันบอกเนี่ย
ประชา นิเวศสามเนี่ย เขาพานักเรียนชาย ค่ะ ค่ะ
รวมเก้าคนไปแจ้งความ
เหตุการณ์นี้มันเกิดหลังช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
ซึ่งโอเคละมันก็เป็นของที่เขาใช้คู่กันอะ
ทักข้อความไปติดต่อพูดคุยกับนักเรียนชาย
นักเรียนเนี่ยอายุประมาณสิบสี่ ถึงสิบเจ็ด แค่นั้นแหละ ค่ะ

เป็นนักกีฬา มัน ถูกตาต้องใจจังเลยเป็นนักกีฬาบาสของโรงเรียนอืม กำลังฟิต
แล้วก็เป็นนักกีฬาบาสเยาวชนทีมชาติด้วยนะฮะ

ปรากฏ ทักออกไปเพื่อไปหลอกลวงให้เด็กนักเรียนทั้งเก้าคนเนี่ย
มาถ่ายภาพแล้วก็คลิปอาณาจารย์ลามกส่งให้
หากไม่ทำก็จะเอาภาพอาณาจารย์ที่มีอยู่เนี่ย

อืม อะไรกัน
ปรากฏว่า ผู้กำกับสพรัฐนาธิเบศเนี่ยนะครับ
เขากำลังสืบสวนก็ได้ประชุมวางแผน
เพราะอะไรเพื่อจับกลุ่มว่านี่
เขาวางแผนกันเลยว่าเราจะต้องจับกลุ่มคนร้ายคนนี้ให้ได้โดยเร็ว
เนื่องจากมีภาพรามกอนาจารย์ของเด็กนักเรียนเนี่ย
หลุดไปอยู่ในมือของคนร้ายเกรงว่าภาพดังกล่าวเนี่ย
มันจะถูกเผยแพร่ออกไป ถูกเผยแพร่ไปปุ๊บ อ่า
มันจะมีความเสียหายต่อเด็กและเยาวชนเพราะเป็นเด็กสิบสี่ถึง
นะก็ต้องมาเจอกันต่อมาพระรณชัย
อายุเพิ่งยี่สิบเจ็ดปีนะฮะเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส
วัดแห่งหนึ่งย่านงามวงวานเนี่ย ที่เราเห็นอยู่นี้เปล่าคะ?
ถูกก็เดินเข้ามาอย่างจุดนัดหมาย
ตำรวจก็เลยมามาแล้วเหรอหลวงพี่ นิมนต์ อ่า
นิมนต์ไปไหนคะ นิมนต์ไปซะหน่อย

ก็เลย เชิญตัวพระรณชัยเนี่ยมาสอบถาม
เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่โรงพัก

ตรวจโทรศัพท์มือถือเนี่ยโอ้โห

จากการตรวจสอบไอ้ยา

คลิปอนาจารย์ล้วนๆชินบัญชรหายไปไหนหมด

เป็นคลิปลามกอนาจารย์ของกลุ่มนักเรียนสองคลิป
แล้วก็มีภาพลามกอนาจารย์บุคคลอื่นเนี่ย

เขาอ้างว่ารู้จักกับคนชื่อพลอยทางเฟซบุ๊กมานานแล้ว
พลอยเนี่ยได้วีดีโอคอลมาหา
ตนเองเนี่ยช่วยตัวเองให้ดู

ซึ่งตอนนั้นก็ยังเป็นพระหนุ่มทั่วไปนั่นแหละ

แต่คำพูดของพระมันตลกดีเหมือนกัน
หลังจาก นั้นปุ๊บ อย่างนี้เรียกตลกเหรอไม่ตลกนะ

ก็เล่นเฟซบุ๊กนั่นแหละเป็นพระหนุ่มทั่วไป

คนเราเวลาจะตอบอะไรไม่ได้เราตอบไม่รู้ไว้ก่อน
โดยใช้คลิปเนี่ยมาอ้างว่าถ้าไม่ให้เงินเนี่ย

แล้วเงินที่ญาติโยมให้เงินไปล่ะ ตนก็เลยกลัวว่า ค่ะ
จะมีการโอนเงินให้เขาหลายครั้งแต่ไม่มากหรอกจนกระทั่ง ก่อนหน้านี้สองเดือน
โอนเงินมาเนี่ยสองหมื่นแต่ตนอะ ไม่มีตนเลยส่งอินสตาแกรมของเด็กวัยรุ่นโรงเรียนแห่งแห่งแห่งมา เออโรงเรียนแห่งหนึ่งมาให้ อ่าแล้วตนก็บอกว่าให้น้องเนี่ยถ่ายคลิปเปลือยกายอาบน้ำหน่อย อืมอ๋อ หาแหล่งหาแหล่งให้
น้องเป็นพระนะ ช่วยตัวเองมาให้ไปหน่อย เมื่อก่อนตนน่ะ ค่ะ โอ้
ก็ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรในวัดนี้หรอก แต่ตอนเนี้ยเป็นผู้ช่วย
เจ้าอาวาส โอ้ยตายแล้ว อืม อะไรยังไงต่อไป เนาะ คืออ่านแล้ว เออ ไม่
จะรู้สึกยังไงกันดีเนี่ย ตนเนี่ยไม่ได้ห่วงตัวเอง
หรอกแต่ห่วงคณะอ๋อเพิ่งห่วง ห่วงคณะสงฆ์ แล้วก็ โถ ขอบคุณ
ความรู้สึกของญาติโยมอ้าวเพิ่งห่วง ญาติโยมที่เขามาทำ
บุญกันเขาจะรู้สึกยังไง อ่านแล้วแบบเออ อืม โอ้คุณพระ
แต่คำตอบของพระเนี่ยมันควรแล้วเหรอ ใช่ ไม่ควรตั้งแต่เริ่ม โอ้มันมัน
ใช่ อืม จริง ศึกเถอะ ศึกเถอะ ตอนนี้ศึกแล้วเขาบอกว่าหลังจากสอบสวนเสร็จปุ๊บ
เจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวพระรณชัยเนี่ยไปทำการศึกก่อนจะนำตัวกลับมาดำเนินคดีนะฮะ
ในข้อหาครอบครองสื่อรามกอนาจารเด็กเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศสำหรับตนเองและผู้อื่น
หากพบว่ามีความผิดกระทำการอย่างอื่นก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมก่อนจะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนที่สภ.รัตนทิเบศ
เพื่อดำเนินคดีต่อไปนะฮะ อ๋ออันนี้คือ ภาพที่สึกแล้วอืม ไม่รู้จะไปยังไงต่อ จริงๆ อืม ฉันว่า ตำรวจ
ที่ให้เขาทำอะ เออใช่ไหม ถูก หรือแม้แต่การกระทำนั้นในขณะที่อยู่ในจีวรมันก็ไม่ใช่เป็นการกระทำที่สมควรนะ ใช่ถูก ต้อง อาชีพพระเน้นอีกครั้ง หนึ่งว่า ศาสนา เป็นหลักแกนที่เขาสอนให้คน ละความชั่วทำความดีแต่วันนี้คนใส่จีวรเป็นอาชีพพระพระดีๆยังมีอยู่จริง อ่า อาชีพ อะ ยังมียังมีให้ดี
ตัวเรานะประชาชนอืมถูกต้องเลยค่ะอ้ามาดูในเรื่องของยูนิฟอร์มเหมือนกันค่ะแต่เป็นอีกยูนิฟอร์มหนึ่งซึ่งเป็นการที่เขาบอกว่าเทรนด์ของการใส่ชุดนักเรียนไทยในตอนนี้เนี่ยกำลังมาเลยใช่เลยแต่ต้องระมัดระวังทำไมคะถ้าเผื่อว่าเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในชุดนักเรียนเนี่ยที่ผิดในวิ

บอกว่าในการแต่งชุดนักเรียนโดยที่ไม่เป็นหรือไม่ใช่คือคุณไม่เป็นและคุณไม่ใช่นักเรียน

เพื่อให้คนอื่นเชื่อว่าคุณเป็นนักเรียน
จะมีโทษปรับนะคุณ เอ้า
มีโทษปรับที่ระบุไว้แล้วในเอ่อพอเอ่อพรบเนี่ยก็คือไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
แต่ ทั้งนี้ต้องดูด้วยว่าตรงที่ปักอะค่ะที่ ปักที่เสื้อเนี่ย ค่ะ
ให้ดูเป็นสำคัญว่าหากคุณใส่ชุดเครื่องแบบนักเรียนแล้วปักอักษรย่อ
ที่ไปตรงกับอักษรย่อของโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่ง กรณีนี้เนี่ยอาจจะเข้าข่ายว่าผิดตามกฎหมาย
แต่หากปักชื่อของตนเองเฉยๆ เออหนูอ้วนหนูเมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ
ไม่ผิดค่ะ ใช่ จึงอยากออกมาเตือน อ๋อไม่ผิด
เพราะว่าตอนนี้เห็นว่าเป็นกระแสของนักท่องเที่ยวซื้อชุดมาใส่กัน
ต้องระวัง เพราะอาจจะเข้าข่ายในการผิดกฎหมายได้ค่ะ
เราไปฟังเสียงทนายกันไหมฮะ มีฮะ มีไหมคะ ถ้ามีขอไปฟังเลยค่ะ
ถ้าคุณไม่ใช่นักเรียน แล้วไปแต่งเครื่องแบบนักเรียนตรงนี้นะครับ
หรือว่าแต่งกายเลียนแบบนักเรียนเพื่อที่จะให้คนอื่นเขาเชื่อว่า
คุณเนี่ยเป็นนักเรียนมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
ถามว่าดูยังไงนะครับ ตรงนี้ต้องดูตรงที่ปักนะครับ
เป็นสำคัญเลยนะฮะถ้าเกิดว่าคุณใส่ชุดนักเรียนแล้วไปปัก
พอดีว่าตัวอักษรเนี่ยกลายเป็นตัวอักษรย่อของโรงเรียนใด
โรงเรียนหนึ่งเนี่ยครับตรงนี้เขาข่ายเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับ
แต่ว่าถ้าคุณปักชื่อของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับ
บางอย่างก็ต้องดูที่เจตนาของเขาด้วยไงบางคนเนี่ยใส่ชุดนักเรียนไปเพื่อที่จะไปทำผิดอะ
ทำผิดหรือว่าไปหลอกว่าแบบเออฉันเป็นนักเรียนอยู่นะ
ฉันอาจจะไปอยากได้ส่วนลดส่วนลดนี่นั่นดังนั้นก็ต้องดูเจตนาหลายอย่างด้วย
อันนี้ชื่อโพรงหรือเปล่าเนี่ย คิดได้ เลยนะ ไม่ได้ชี้ โพงจริงๆอะมันมันมีไงคุณอ้วน
เพราะสมัยก่อนตอนเราเรียนแบบ มัธยม หรือมหาวิทยาลัยเนี่ยมันมีบางที่อะร้านอาหารบางคิดไม่ได้เหรอเนี่ย
เขารับนะบัตรสมัครบัตรนักศึกษาบัตรนักเรียน
ได้ลดราคานู้นลดราคานี้อันนั้นคือในกรณีที่บางคนอาจจะไปหาผลประโยชน์จากการจริง
โอเคใส่ชุดนักเรียนเพื่อไปทำอะไรแบบนั้นแต่ในกรณีนักท่องเที่ยวอย่างทนาย
เขาก็บอกว่าโอเคคุณต้องดูด้วยว่าบางคนเขาทำอะไรบางทีเนี่ยเขาใส่เฉย
แล้วมันไม่ได้มีปักอะไรเลยด้วยซ้ำอย่างนี้
มันเป็นแฟนก็เหมือนกับเราแต่งชุดนักเรียนญี่ปุ่นอะ อืมใช่
ร้านอาจจะไปปักแล้วมันเกิดไปตรงในกรณีที่ทนายเขาบอกว่าเอาโอเค
มันก็อาจจะมีความผิดในจุดนั้นแต่ถ้าโดยทั่วไปโอ้โห
ถ้าสมมุติออกมาบอกว่าใส่ไม่ได้เลยเนี่ยต้องดูดีเลย

แต่โอเคต้องระวังเรื่องของอักษรย่อโรงเรียน
บางทีมันอาจจะไปกระทบกับโรงเรียนนั้นโดยที่เราไม่ได้คาดคิดก็ได้
ใช่อ๋ออันนี้ต้องระมัดระวังเลยนะ
แล้วบางทีอาจจะไปยืมเสื้อเราเคยนะเราเคย

นี่ไงแฟนซีชุดนักเรียนนี่ต้องมีแน่นอน

คุณอาจจะอยากไปปักชื่ออะไรที่มันไปกระทบกับโรงเรียน
อักษรย่ออะไรที่แบบไปกระทบอะไรหรือไปทำไม่ดีอะค่ะ
ต้องระมัดระวัง ยังไง มันมีพรบอยู่แล้วค่ะคุณ เออ
พูดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทราบรับทราบไว้ เผื่อว่า จะต้องคิดแล้วก็ ตรีตรองนิดนึงใช่ ถูก ต้อง ด้วย
เจตนาอย่างเดียวแต่วันนี้คลิปที่คนแชร์กันบอก พระรามสองถูกไหม
สองอีกแล้วอะ คือเมื่อคืนนะคะวันที่เจ็ดมีนาคม
เวลาประมาณสักยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีที่มีการปิดการจราจรในทางหลักนะคะ
ตอนนั้นเขามีการทำงานกันนะคะ ก็คือว่าผู้รับจ้างเขาใช้รถเคน
ยกรถแบ็คโฮเนี่ยที่มันจมเลนอยู่ระหว่างนั้นเนี่ยที่ยกอะ
สลิงของรถเคนมันหลุดออกจากรถแบ็คโฮ อีกแล้วเหรอ?
หลุดออกมาก็ทำให้บูมของรถเคนเนี่ยมันเหวี่ยงเหวี่ยงไป เหวี่ยงมาแล้วก็หักดูดิ
ขวางทางคู่ขนานช่วงกมยี่สิบห้านะคะ
ทางด้านขาออกค่ะก็คือขาออกอยู่ที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร

แปดสอง สายทางยกระดับบางขุนเทียนบ้านแพ้วนะคะ
ก็คือมันล้มขวางถนนพระรามสองเลย
จากเหตุการณ์นี้ค่ะนายเจษฎาพยงศรีนายช่างโครงการเขาก็ มีการออกมาส่งหนังสือถึงผู้จัดการ
ที่มารับอันนี้ก็คือต้องมีการขอตรวจสอบเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัย
เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยกับประชาชนผู้ใช้ทางนะคะ
โครงการเขาก็เลยขอให้ผู้รับจ้างหยุดงานก่อสร้างเพื่อทบทวนมาตรการความปลอดภัย
แล้วก็ตรวจเช็คเรื่องของเครื่องมือต่างอุปกรณ์ที่นำมาใช้งานของโครงการ
ตั้งแต่ แปดถึงสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือ สาม วันนี้ ให้หยุดปฏิบัติงานอืมอืม
แล้วก็ไปเช็คเรื่องของอุปกรณ์ต่างเพื่อความปลอดภัยขั้นสูงสุดของประชาชนผู้ใช้ทาง
แล้วก็โปรดแจ้งผลการดำเนินงานให้ทราบด้วยนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบโครงการนี้ค่ะเขาเริ่มทำมาตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย
จะไปสิ้นสุดอีกทีนึงนู่นเลยค่ะสิบแปดมกราคมสองพัน
พระรามสองนี้ พระรามสองนี้สร้างไม่จบเนอะ
อันนี้ยาวเลยค่ะอันนี้ก็หนึ่งพันแปดสิบวัน
ใช้วงเงินในการที่สร้างเส้นนี้นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบล้านสามแสนบาท
ใช้เวลาทำค่อนข้างเยอะมากแต่เส้นพระรามสองตอนนี้ก็คือเวลาไปก็คือรถค่อนข้างติด
แต่อันนี้โชคยังดีที่มันเป็นการปิดการจราจรในขณะที่เขากำลังมีการทำพอดี
ถ้าเกิดไม่ได้ปิดลองคิดดูว่ามันจะยังไง
เป็นเรื่องที่จะต้องเศร้ากันอีกแล้วล่ะค่ะ

เดี๋ยวเรากลับมากันเนี่ยเคยไปบึงบรเพชรไหมฮะ

ตอนนี้เขาบอกมีจราเข้อยู่ยี่สิบตัวนะ
ใจเย็นอย่าเห็นจราเข้อย่าตกใจ

เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ ค่ะ ดินสอเขียนคิ้วมิ

ตัดหกเหลี่ยม คิ้วของเราเราเลือกเอง อ่าจริงจริงแล้วเคยไปเที่ยว
บึงน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยไหมฮะ

ก็จะมีนักท่องเที่ยวไปกันเยอะพอสมควรปรากฏว่าเขาไปบึงบรเพชรกัน
ขอภาพขึ้นมาอ๋อยังไม่นะ ปรากฏว่าเนี่ยถ้าคุณไปถึงเนี่ย
ทางเข้าบึงบรเพชรคุณ ดู นี่เขา จะมีคนมาต้อนรับคุณอย่างนี้นี่ จระเข้ โอ้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่หรือ เปล่า โอ้โ ห ที่ นครสวรรค์นี่ คือเขา อยู่ของเขาดี
แสดงว่ามันอุดมสมบูรณ์พอสมควรหรือคนเอามาปล่อยเนี่ยเราไม่รู้
ชื่อนางซ่อนกลิ่นหรือป้าแต๋วนะฮะ ขำบุรีเนี่ย จริง
ชาว บ้านเขามีหน้าที่ดูแลจระเข้ในบึงบรเพชรก็เปิดเผยว่าสืบเนื่องมาจากประชาชนเนี่ย ชอบมาบนบานศาลเก่า ชอบมาบนบานศาลเก่ากับเจ้าแม่หมอนทองตรงนั้นจะมีเจ้าแม่หมอนทองอื ยู่ปราอ๋อ อ๋อ อม
กฎชาวบ้านในเมืองบรเพชรเนี่ยเขานับถือเจ้าแม่หมอนทองเนี่ยจากรุ่น
พูด ชัดๆ นะพูดชัดๆนะ จะพลาด สู่ รุ่นจากรุ่นสู่จากรุ่นต่อรุ่นเนี่ยนะครับ
มีความเชื่อว่าเจ้าแม่หมอนทองเนี่ยเขาเป็นผู้พิทักษ์
ค่ะ บึงแล้วก็จระเข้ในบึงเนี่ยแหละ อื
เพราะฉะนั้นหากจะลงหาปลาในบึงเนี่ยก็ต้องไหว้ขอความคุ้มครองเมื่อสำเร็จ
ค่ะ อ๋อแก้บน แล้วคิดได้ยังไงก็จะนำจระเข้มาปล่อย คือคนอะ แต่มาปล่อยอย่างนี้เนาะ
ต้องเอาจราเข้มาแก้บน อ๋อให้มีเพื่อน เพราะว่าเจ้าแม่คือจระเข้ อืม
จ้ะโอเค เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละการแก้บนของเขาเนี่ย
ก็คือการเอาจราเข้มาปล่อย แต่ไม่ได้ให้อาหารนะจราเข้เนี่ยหิว
บางทีป้าก็เลยคิดถึงจราเข้มันเป็นมันหิวอะ
ก็เลยต้องเอาอาหารมาให้จราเข้กิน จริงๆแล้วเป็นภาระให้ป้านะ
แต่ ป้าก็จิต ใจดีอะ ไปไป ไปไปฟังเสียงป้าสักนิดหนึ่งไหมฮะ
คนก็ต้องตัวตกใจแล้วล่ะ ฝรั่งมาถวาย เฮ้ยเดี๋ยวจะซื้อของมาถวายเลย
ประชาชนอยู่ที่อยู่รอบบึงบรเพชรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นับถือเจ้าแม่หมอนทองนะครับ
ซึ่ง จระเข้เนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ของเจ้าแม่หมอนทอง
เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวบ้านทุกคนจะให้ความเคารพนะครับแล้วก็ถือว่า
เจอจระเข้ก็ถือว่าเป็นมงคลเป็นความโชคดีแล้วจะไม่ทำอันตราย
ไม่ไม่ทำร้ายจระเข้เลย ท่านมาเที่ยวเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรเนี่ย
ท่านให้มีความภูมิใจนะครับ ถือว่าท่านพบสัตว์ที่นำโชค
คือทุกวันนี้ป้าแต๋วเนี่ยนะฮะเขาต้องเลี้ยงจราเข้กว่าสิบตัว
สลับหมุนเวียนไปมากินอาหารบางครั้งเนี่ยมีนักท่องเที่ยวทุกวันนี้เขาจะมาบริจาค
ก็ทำให้ จระเข้เนี่ยอิ่มไปได้หลายวันพอสมควร พร้อมบอกอีกว่าจระเข้บริเวณนี้จริงๆแล้วอ๋ออืม
มีมากกว่ายี่สิบตัว แต่ที่เชื่องเชื่อง ค่ะ อืมเนี่ย
เชื่องเชื่องที่เรียกเขาขึ้นมาได้เลยเนี่ยสิบตัว แล้ว มัน เขาเชื่อง เหรอ เชื่อง เชื่องนะ
ซึ่งสมมุติเอาอาหารมาเขาก็จะเชื่องเขาจะขึ้นมากิน แต่ก็ ต้องยอมรับนะจริงนะ จริงอะ เออ
ตอนปล่อยมันก็ปล่อยเหมือนตัวเหมือนเต่าอะ เหมือนเราเลี้ยงเต่า ตัว น้อยๆ
ปุ่นอะเด็กเราเลี้ยงเต่าญี่ปุ่น สักพักเด็กๆมันก็น่ารัก ใช่ใช่
มันกัด จะโตอะ เขาบอกว่าตอนนี้มันก็เริ่มตัวใหญ่ขึ้น ใช่
แต่ยืนยันว่าเขาไม่ทำร้ายเขาอยู่อย่างสงบ หากนักท่องเที่ยวจะมาชมเนี่ย
ก็ซื้อไก่มาเลี้ยงเขานะ เดี๋ยวถ้าสมมติไม่กล้าเรียก เออ
เดี๋ยวป้าจะเรียกขึ้นมาให้ดู ป้าแต๋วก็เรียกขึ้นมาได้ อะ มีคลิปไหมอะ
ไม่ไม่มี ไหมคะ โอ๊ยถ้าเรียกได้จริงๆอยากเห็นอะ
หรือต้องไปหาป้าตรงนั้น คือสำหรับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำจึงทำให้สัตว์ต่างต่างเนี่ย
เข้ามาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก นะครับจากการศึกษาของเจ้าหน้าที่เนี่ย ค่ะ
พบว่าจระเข้ในบึงบรเพชรตอนนี้มันทะลุสามสิบตัวไปแล้ว อืม โอ้
แล้วก็อาศัยอยู่ในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่า
บึงบรเพชรเนี่ยโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เข้ามาเยี่ยมชมได้
ก็จะได้เห็นจราเข้ตลอดแหละฮะเป็นเรื่องปกติ ค่ะ
ฝากสักนิดนึงอย่าไปทำร้ายเขาไม่ต้องตกใจ ค่ะ
แล้วอย่าไปแห่เขาแค่นั้นเอง อืม แล้วถ้าเราลงไปเดินเดินอยู่แล้วมันมา
อ๋อเขาขึ้นอยู่แล้วลูก เขาเดิน เขาขึ้นอยู่แล้ว ขึ้นรถใช่ไหม
แล้วเราทำไงเราก็อย่าลง เราก็อย่าไปไม่รู้ว่าเหมือนเราเจองูทำไงอะ
วิ่งอีกแล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวที่
อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นอะไรอะเป็นการเป็นการเอ่อ challenge
ตัวเองนิดนึงอะนะ ว่า มัน อ้าวใช่ ใช่ เหมือน กับ เราไปแล้วเจอช้างล้มรถ เราอะ
อะไรประมาณนั้นบนเขาใหญ่ คิดอย่างนั้น ได้ไหม ช้างอะทุกวันนี้ช้างเยอะปุ๊บแล้วแต่เราก็ไม่รู้อารมณ์ช้าง
อารมณ์ช้างเขา เขาจะเป็นยังไงถูกต้องไหม ล่าสุด ใช่ เขาจะยกงวงของ เขา
เสาร์อาทิตย์ที่เขาแชร์คลิปกันอะช้างล้มรถทั้งคันอะ ใช่ใช่
แต่แต่อันนี้ถ้าเผื่อว่าเขาจะเกิดอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้น
คุณว่า เราก็ไม่เคยเลี้ยงจระเข้อะเห็นแต่ทุกวันนี้จระเข้รู้แต่ว่า
ครั้งหนึ่งอะ จราเข้เคยเป็นสัตว์ที่ทำเงินให้หลายๆคนมากนะ
แน่นอนปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่นะ อะ ไม่ใช่โ ควิดมาปุ๊บ
จราเข้กลายเป็นเนื้อสัตว์ไว้กิน เพราะ ว่ายอดการสั่งคือโอเคละ เอาเห รอ
เมืองนอกเขาก็ลนลงไม่ฆ่าสัตว์กันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จากเมื่อก่อนจราเข้เนี่ยฟาร์มจราเข้เยอะมากนะในประเทศไทยของเราเนี่ย
จนวันหนึ่งฟาร์มจราเข้ ลดลง เพราะว่าไม่มีใครสั่งซื้อ อืม
ก็เลยเอาจอละเข้มาย่างเป็นสะเต๊ะจอละเข้ตามทาง
หมายความว่าตัวตัวหนังเขาที่จะต้องไปทำอะไรต่างไม่ค่อยมีคนสั่งแล้ว
ก็เลยจะเอาเนื้อ มามา ทำเป็นอย่าง อื่น คราวนี้ไอ้คนที่เลี้ยงไว้อะก็ พ่อ แม่พี่น้อง ก็ประสบปัญหาเหมือนกันก็เลยต้องเอาจระเข้ มาเป็นจระเข้หัน ไงเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมเขียนหลายอย่างนะ
เขาถามว่าเอ๊ะแบบคือจราเข้นะไม่ใช่แมว อย่างเงี้ยมีบางคนเขียนบอกว่าถ้ามันกัดคนสักวันหนึ่งจะทำยังไงอย่าง
มีคนเขียนถามแล้วก็บอกว่าเขาถามว่าเจ้าหน้าที่อนุญาตให้เอามาปล่อยได้ยังไง
มันก็เป็นคำถามนะถูกไหมคะ อืมอืมอืมก็

โตแล้วมันไม่ไหลไงโอ้มันตัวใหญ่เบ้อเร่อน่ะ

ถ้าสมมุติว่าไม่มีป้าแต๋วจะทำยังไงอะ

เหมือนกับวันนี้ เลี้ยง เสือเลี้ยงสิงโตไม่ผิดกฎหมายรู้ไหมคะ กินเนื้อ ไก่เนื้อปลา

วัน ก่อนเนี่ยฉันเอ๊ะสตูดิโอเดินเอาเสือจูงอ๋อ
สตูดิโอ ใครจะกล้า ลงอะ โอ้ พี่มดเอารูปให้ดูอยู่ จริง

อยอยู่ฮะเขาเดินจูงอะไรกันนะเดินเดินจูงเสือโคร่งอย่างเงี้ยอ่า
โอ้ ไม่มันไม่ไหวนะ แต่จะ
ต้องเขาจะต้องมีพื้นที่ว่าทุกวันนี้ไอ้ฟาร์มเสือขาว

อยู่ในเมืองไทยเป็นบางพันธุ์ด้วยหรือเปล่า
ว ไม่ไม่ตอนนี้ฟาร์มเพาะพันธุ์เสืออยู่ในเมืองไทยนะคะ
ที่แบบว่าคนต่างชาติจะซื้อน่ะตอนนี้อยู่ที่บางปะ

เราคงไม่นะ เราไม่รู้เลยว่ากลางดึกขึ้นมาเขาจะ มีอารมณ์อย่าง

จริงเหรอ จริงเหรอ อืม

อะไรนะพี่ เลี้ยง มันไปแล้วหมายความว่าเราต้องเลี้ยงเข้ามาตั้งแต่เล็กๆ ใช่ไหม
จะกลายเป็นแมวเนี่ยนะ ไม่ใช่มันก็คือเสือนะพี่ อืม เดี๋ยวก่อนคุณทำหน้าอย่างนี้ดิฉันไม่เข้าใจ มันคือแมวนั่นแหละแมวยักษ์
อ๋ออ๋ออ๋อหมายความว่าคุณกำลังจะบอกบอกว่าจริง ๆ ไม่ใช่เสือ อารมณ์เหมือนประมาณว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมาจาก หัวเราะอะไรหมีภู
แต่ต้องมีใบอนุญาตต้องไปแจ้งอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าสมมุติในหมู่บ้านไปเลี้ยงเสือเลี้ยงสิงโตเหมือน

ซื้อหมามาแล้ววันหนึ่งหมายืนสองขาไม่ใช่ใช่ไหมที่เป็นหมีอะ ไม่ใช่นะ อ่าแต่อันนี้ก็คือรู้ว่าเป็นเสือใช่ไหมที่ไปซื้อมาคือเป็นเสือแน่ๆ อันนั้นคือไม่รู้ เสือ มีฟาร์มเพาะพันธุ์เสือฟาร์มเพาะพันธุ์สิงโตเลย เป็นเสือโอเคอะเป็นอันว่าคงจะมีใครสนใจก็ลองไปหาข้อมูลดู นะโอ้จริงมันจะเลี้ยงยังไงอะเราก็
อะไรกินเนื้อเนาะ เนื้อ เขากินเนื้อสิคะพี่ เขายังไงเขาก็ยังเป็นเสือก็ไม่ใช่แมวอะ ใช่ แล้วมันจะเป็นภาระต่อไป
เมื่อเมื่อโตแล้ว เราแบบเลี้ยง ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้ภาระอยู่แล้วค่ะ
ภาระอยู่แล้วค่ะ คนเลี้ยงต้อง รวยมากด้วยอะคิดให้ดีนะ
ก็เหมือนคนเลี้ยง งูอะนะวันหนึ่งขึ้นมาก็นะ อืม

เหมือนเมื่อก่อนปาปริญญาที่แบบ ใช่

นะคะเขาบอกว่าเขาไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองมาจากร้านร้านหนึ่งปรากฏว่ามันไม่มีป้ายค่ะป้ายคอสอก็คือมันไม่เป็นเหมือนทะเบียนปลอมแบบ
ร้านก็บอกว่าได้มันใช้ได้เนี่ยไม่โดนจับหรอกออกไปใช้ได้
ดังออกมาบอกเลยนะคะว่าอันนี้คุกมาเยือนแน่นะคะ

ระบุบอกว่าผู้บริโภคร้องเรียนได้เหรอ
ร้านให้ป้ายทะเบียนปลอมมาแบบนี้ความผิดสำเร็จไหม
คุกมาเยือนผู้บริโภคเห็นเห็นซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองมาจากร้านในจังหวัดขอนแก่น
แล้วทางร้านเนี่ยแจ้งเปลี่ยนเลขทะเบียนและจังหวัดใหม่นะคะจากของเดิมเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสกลนคร
รอป้ายใหม่มาเนี่ยแปดเดือนด้วยกันจนทางร้านส่งป้ายมาให้
แต่กลับมันไม่มีป้ายคอสอค่ะมันไม่มีคอสอ
พอถามที่ร้านเขาบอกว่าป้ายนี้สามารถใช้ได้ปกติเข้าด่านได้ไม่โดนจับ
แล้วก็บอกว่าถ้าผมจะเอาป้ายจากขนส่งเนี่ยต้องเอาเล่มเขียวไปแจ้งที่ขนส่ง
ผมจะทำอย่างไรได้บ้าง หรือต้องใช้ป้ายปลอมจนกว่าจะผ่อนหมด
หลังจากเรื่องดังกล่าวมันถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ
ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในทิศทางเดียวกันเลยบอกว่า
ปลอมแปลงเอกสารทางราชการโดนเต็มไม่ต้องห่วง
มันจะไม่โดนได้ยังไงก็ป้ายในกรอบไม่มีคอสอ
เว้นเจ้าหน้าที่จะแนะนำให้ไปดำเนินให้มันถูกต้อง
ขณะที่บางรายให้คำแนะนำว่าควรไปแจ้งเรื่องกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อให้เรียกร้านนะคะรวมไปถึงไฟแนนซ์มาพูดคุยเจรจากัน
คือไอ้ตราขอสอเนี่ยมันย่อมาจากกรมการขนส่งทางบก
ก็เป็นตราเฉพาะเลยนะคะ ที่มันจะถูกปั๊มนูนติดอยู่บนป้ายทะเบียน ค่ะ
ลายน้ำซึ่งเขาบอกว่าใช้เทคนิคการพิมพ์แบบพิเศษ
เมื่อมองเฉียงเนี่ยค่ะ หรือว่าต้องแสงแดดมันจะเห็นลายน้ำ
ถ้าหากเป็นของปลอมแบบนี้จะทำไม่ได้
แล้วก็ตัวเลขสิบตัวยิงด้วยแสงเลเซอร์จะติดอยู่ด้านหลังแผ่นป้ายทะเบียน
เลขตัวถังของรถยนต์ต้องตรงกับใบแจ้งเสียภาษีหรือป้ายวงกลมตัวเลขต้องตรงกันนะคะ
ดังนั้นบางทีเนี่ยอย่างบางคนเขาซื้อมาแล้วพอป้ายทะเบียนมันมาแล้วดูแบบไม่มีคอสอ
ทุกคนก็จะไม่มั่นใจแล้วอะนี่แหละถ้าเกิดตรวจขึ้นมาเนี่ยคุกมาเยือนเห็นเห็นนะคะ
ต้องระมัดระวังด้วยใช่
อืม อะวันนี้รู้สึกวัคซีนรุ่นใหม่เรามาแล้ว มาแล้วค่ะ
เราไม่ต้องไปรอคอยไปเหมือนเมืองเมืองอื่นเขาแล้ว นี่ดีใจมากๆเลยทีเดียว
เพราะเนี่ยกำลังตั้งตั้งคำถามกับตัวเองบอกว่า เอ๊ะเราเรารอดไง
เราไม่ได้เป็นโควิดไงเพราะฉะนั้นเราก็ฉีดมาแล้วอะ
ในจำนวนหนึ่งอะใช่ไหมคะ ซึ่งเราควรจะต้องฉีดต่อไปนะ
เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะเรายังไม่มีภูมิกันต้านทานเลย
เพราะเราเหมือนเป็นชุมชนกลุ่มน้อยเหมือนกันนะที่ยังไม่ได้เป็นอะ
ใช่ป่ะถูกไหมแล้วดูอันตรายอะคนไม่เป็นเป็นคนชุมชนกลุ่มน้อย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมีความรู้สึกกังวลตัวเองเหมือนกันว่า อืม
คิดว่าอยากจะไปฉีดนะคะ แล้วควรจะไปฉีดหรือไม่ก็เป็นคำถามอยู่
เปิดฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า รุ่นใหม่เลยนะคะ
ได้โพสต์ข้อความไว้ว่าสถาบันโรคผิวหนังได้รับวัคซีน
ป้องกันโรคโควิดไฟเซอร์รุ่นใหม่นะคะ
ซึ่งเป็นการ ผสมกันระหว่างสายพันธุ์ของอู่ฮั่นและโอมิครอน
นะคะได้เปิดให้เป็นการบริการแล้วก็เป็นเข็มกระตุ้น
ให้กับบุคลากรด่านหน้ากลุ่มเสี่ยง และก็ประชาชนที่ได้รับวัคซีนเข็มล่าสุด
นานเกินกว่า สี่ เดือนขึ้นไปนะคะ
ก็จะบอกสามารถเปิดบริการได้วันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยนะคะ
ในเดือนมีนาคมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดค่ะ
แล้วเขาก็ระบุมาเลยว่า แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สิบสี่ นะคะ
ในเวลาตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สามโมงบ่ายสามโมง
ของอาคารสถาบันโรคผิวหนังอยู่ตรงอนุสาวรีย์นะคะ

ซึ่งจะสามารถฉีดได้เป็นวัคซีนชนิดที่ฉีดได้
ตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปเป็นฝาสีเทานะคะ
และสามารถจองคิวล่วงหน้าได้นะคะ
ซึ่งสามารถที่จะเข้าไปจองได้ก่อนฉีด หนึ่ง วันค่ะ
ซึ่งขั้นตอนของการที่จะลงทะเบียนก็สามารถที่จะเลือกวัคซีน
แล้วก็บอกวันเวลาที่ต้องการจะไปนะคะ
ชื่อนามสกุลเพศสัญชาติบัตรประชาชนอะไรต่างๆ
วันเดือนปีเกิดแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ สามารถจะกรอกเข้าไปได้เลย
และก็สามารถจะตรวจผลการลงทะเบียนได้โดยผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า
Vaccine เป็นภาษาอังกฤษนะคะบางซื่อ
ตามวันเวลาที่ทำการค่ะ
เขาถามอยู่ว่าใครควรจะฉีดบ้างก็คือมีคนอายุหกสิบปีขึ้นไป
ผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังผู้ป่วยติดเตียง
ทุกคนที่ได้รับวัคซีนเข็มสุดท้ายนานกว่าสี่เดือน
ซึ่งจริงวัคซีนตัวใหม่ตอนนี้เนี่ยนะคะก็ประเทศที่เขามีวัคซีนตัวใหม่ก็เนี่ย
สหรัฐอเมริกา แคนาดา สหราชอาณาจักร ออสเตรเลีย แล้วก็สิงคโปร์
และประเทศไทยในตอนนี้ใช่ค่ะประเทศไทยเราแล้ว มีแล้วอันนี้ ตัวอย่างเช่น
ใช่นั่นแหละค่ะ ค่ะตอนนี้เราพักเบรกกันสักแป๊บหนึ่งนะคะคุณค่ะ

จากกรณีเพจดังเขาออกมาเปิดประเด็นถึงนางเอกหน้านิ่ง

เดี๋ยวก็นางร้ายเดี๋ยวก็นางเอก

เจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วว่า

กูก็สาระไปรู้เรื่องเขาอีก
ไม่ใช่นางขนของออกจากบ้านผู้อย่างเดียวนะ
ผู้ก็ไม่อ่อนโยนกับนาง
เก็บของให้คนเอาไปส่งให้นางไม่เหลืออะไรสักชิ้น

เวลารักใครก็รักจริงให้ใจเต็มร้อย
กำลังใจให้ชีแหละรักดีๆมันมีเสมอแค่เราเจอคนศีลเสมอกันด้วยรักอีพิมเมียนายณภัทรงานนี้ก็แบบคนก็มุ่งไปที่นางเอก
โดยมีคนคอมเมนต์กันอาทิเช่นใช่เมียสองพันสิบ
คนแรกเลยจ้าที่ได้ฉายานางเอกหน้าเหวี่ยง
นึกออกคนเดียว คนที่บอกพวกเรามีนิสัยชอบผ่อน
ใครวะ
อน ใครก็เขียนเป็นใครอะ

คนคิดว่าเป็นมารีกับพีทกาชัย อ๋อ อืม เดี๋ยวนะ
อันนั้นเขียนแฟนหนุ่มคือใครเมเฟื่องอารมณ์ครับ
คอมเมนต์ครับไงแฟนหนุ่มคือใครเพราะว่า
ในนั้นมีเขียนไง ที่ เขาเขียนว่าแฟนหนุ่มแฟน หนุ่ม
แฟนหนุ่มใครเออใช่เนาะคุณหนุ่มกัญชัยก็คุณเมย์เฟื่องอารมณ์ไงเออก็ถูกของเขา

มีหลายคอมเมนต์ งงเลยอะ ชอบอะในโลกโซเชียลเนี่ยเขาชอบทำให้เราต้องใช้สมองอะ

อันนี้ค่ะมีการเชื่อมโยงกันมาหลายคน
ก็คงแวะไปเยี่ยมเมียใหม่เผลอ

ที่ไปทำใครเขาท้องแต่มีโอกาสกลับมาบ้านทั้งที

อยู่ดีก็เลยกลายเป็นเหตุให้ต้องออกมาเคลียร์ความเข้าใจผิด

ออกมาบอกว่าสงสารผู้ชายคนนั้นมาก

ทุกวันนี้เนี่ยมีแค่ไปทำงาน

อยู่กับลูกกับภรรยาแค่นั้นเลย

กลับมาก็น่าจะมีเคลียร์แต่กับภรรยา

แม้แต่นิดเดียวว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรา

ยืนยันยังเป็นคนที่คลั่งรักภรรยาเหมือนเดิม

คือเมื่อก่อนจะรู้สึกว่าเราทุ่มเทให้กับงานที่สุด

ดึงความสนใจหรือความทุ่มเทของเรา
ไปจากครอบครัวได้เลย ชัดเจน นะ อ่ามีเสียง

แต่ไม่ใช่หนูแน่นอน ไม่ใช่
ไปไหนก็ไปกับภรรยาตลอดครับแล้วก็

อยู่กับลูกกับภรรยาแค่นั้นเลย

ที่ว่าแบบมีชื่อ

แต่ก็อย่างที่ว่าสงสารผู้ชายคนนั้น

แล้วที่ไปต่างประเทศก็ไปด้วยกัน
กลับมาก็ น่าจะมีเคลียร์กับ

เออเนอะ ทำไมไปตกที่คุณชายได้เนอะงงเลยอันนี้

แล้วก็ทันทีที่ผู้จัดงานอย่าง

เรื่องของบัตรราคาคอนเสิร์ตค่ะ

ราคาที่ออกมามันโหดแบบสุด
สูงถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท

บาทแล้วก็ราคารองลงมา

บอกว่าบัตรมันแพงมากเงินเดือนทั้งเดือนเลยนะ

รอบนี้เขาบอกว่าเขากดบัตรได้เนี่ย ห้าพันแปดร้อย

ไหมเราก็จ่ายได้แต่เราก็เห็นใจเพื่อนที่ไปกับเรา
ยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้อะไรประหยัด
ได้ก็ต้องประหยัดเนี่ยน้อง บอกแบบนี้ หนึ่งหมื่นสี่ พันแปด ร้อยบาท บัตรหมื่นยืนใช่ไหมบัตรยืนหมื่น เนี่ย กำลังถามอยู่ เนี่ยว่า ยืด ครั้งที่แล้วบัตรไปละ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยไอ้พวกนี้ไม่ต้องหรอกไอ้พวกนี้เหมือนกัน ไอ้พวกนี้ฉัน นั่งกด ไหนดูผังอีกทีอะดูผัง นี่ เป็นแฟน แฟนด้วย กัน

อยู่ข้างบนนู้นเลยเนาะ ใช่ใช่

กลายเป็นว่าตอนนี้แบบราคาลองลงมา
ยังแพงกว่า ที่แบบ วี ไอ พี เก่าอีก อืม นะคะ เอานะเป็นกำลังใจใช่ รอบก่อน เลยอะ อืมราคาโหดมาก นะ เอาละ

เท่าเวลา
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย